อย่าบอกนะว่าไอ้ที่แถมหนึ่งตัวแถม

มันเข้ารูอะไรอะนี่แหละอย่าได้ฉีกฉัน

มิฉะนั้นเนี่ยอาจจะอ้วกพุ่งอาหารเช้าได้
เหตุการณ์นี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เป็นร้านไก่อบฟางชื่อดังริมถนนนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คือคุณพี่เขาตั้งใจซื้อเอาไปไหว้เจ้า
ไหว้เจ้าเสร็จก็จะเอามากินเองนะครับ
ไปไปมาเนี่ยแหมตั้งใจจะฟินฟินไม่ออกเลย
เพราะว่าเจอไอ้เจ้าหนอนซ่าตัวนี้ซิ่งเหลือเกิน
ไต่มาจากข้างบนลงข้างล่างเข้ารูหายไปเลย

คือถ้าหากมีการฉีกเนื้อ ฉีกเนื้อด้านนอก

ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโอ้โหสยองขวัญยามเช้าจริงฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ชาวเน็ตน่ารักมากเลย
ช่วงนี้มันคงเครียดนะชาวเน็ตก็เลยบอกว่าเออ
อย่าเครียดเลยนี่เขาไก่สดจริงนะ

เพราะเขาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยดูสิ

คนละอย่าง อ้าวไม่ใช่นะบางท่านบอกนี่สูตรลับเฉพาะของเขา
ขายมาหลายสิบปีก็ว่าอย่างนั้นไป
อีกท่านหนึ่งบอกว่าให้มองมุมบวกฮะ
มองมุมบวกคือน้องยังใจดีให้เห็นทั้งตัวนะ

หากเขาไม่ใจดีแล้วเขาแอบซ่อนอยู่ใต้เนื้อไก่
และเรากินเข้าไป อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ต้องคิดตาม เออ
เพราะว่าอาจจะเป็นสยองมื้อเช้าได้อวสารอาหารเช้าได้นะฮะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฮะ